แต่แม่คนหนึ่งป่วยเป็นมะเร็งและเสียชีวิต

อยากจะให้งานศพมันสนุกจังเลย
อยากให้มีรำวงพื้นบ้านไปลำหน้าศพฉันหน่อย

แทนที่จะไปงานศพนั่งร้องไห้ร้องห่มไหม้จ้ะ
อันนี้สาราที่หนึ่งครับวัดบ้านนาเก่าตำบลทุ่งสุขลา
อำเภอศรีมราชาจังหวัดชนบุรี
ญาติพี่น้องเพื่อนมิตรสหายของผู้ตาย
ก็มาผู้ตายคือนางสาวดวงตามรุ่งเรืองอายุหกสิบห้าปี

แต่คนก็ไปร่วมเปิดเพลงรำวงพื้นบ้านรำวงย้อนยุค

เพื่อนฉันตายฉันก็ต้องมาส่งกันซะหน่อย
แต่เพื่อนฉันเป็นคนชอบรำฉันก็ต้องรำซะหน่อย

ก็บอกว่าก่อนหน้านี้นะแม่นะก่อนที่แม่จะตายนะ
แม่เขาเป็นโรคมะเร็งแต่แม่เขารู้ตัวอยู่แล้ว

อย่าให้ทุกคนเสียใจ
อยากให้มีการจัดรำวงพื้นบ้านรำวงย้อนยุคหน้าโรงศพช้ำ
เป็นครั้งสุดท้ายแล้วกันเนอะเป็นการอำลา
หลังคุณแม่เขาตายเขาก็เลยอะศพตั้งอยู่นี่ใช่ไหม

แล้วคืนก่อนจะเผาเนี่ยนะก็ต้องนี่
ทุกคนเปิดเพลงรำวงกันหน่อย
รำวงหน้าโรงเนี่ยพอสวดเสร็จก็รำวงกันเลย
จู่ตอนรำอยู่นะไฟดับ
พลึบเลย ไฟดับพึบ
พอไฟติดปุ๊บมีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นน้องสาวแม่
ลุกขึ้นมาลำทั้งที่หลับตาอยู่
หลับตาแล้วก็ลำไปลำไปอะไรอย่างนี้นะครับ
ทุกคนก็เชื่อว่าโอ๊ยดวงวิญญาณของแม่
มาแน่มาสื่อสารหรือว่าฉันอยากลำด้วย
ก็เลยไปเข้าที่น้องสาวคุณแม่แทน
มาบอกว่าเออสนุกดีดีใจด้วยอะไรอย่างนี้
ว่าก็ตอนแม่อยู่แม่เป็นคนชอบสนุกชอบรำชอบเต้น
ก็เลยคิดว่าเขาคงอยากจะมารำด้วยแล้วฮะ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศแล้วก็เป็นความเชื่อ

เดี๋ยวนี้คนที่เขาแบบใกล้เสียชีวิตเขาชอบแบบสั่งเสียแบบนี้
คุณจริงมันดีนะเราทุกคนควรจะต้องวางแผนการตายของตัวเอง
เราจะได้รู้ว่าชีวิตที่เหลืออยู่เราจะใช้แบบไหน